คุณผู้ชมคะไปดูบรรยากาศสดกันเกี่ยวกับเรื่องของการจำลองเหตุการณ์
เพราะว่าคุณวิมวลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเรานะคะ
อยู่ที่ท่าเรือตอนนี้บอกว่าถึงคิวของคุณปอ
เจ้าหน้าที่นำคุณปอลงเรือไปจำลองเหตุการณ์
เดี๋ยวให้คุณวิมลวันรายงานมาหน่อยนะคะที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งนะคะ
คุณวิมลวรรณอยู่ในสายใช่ไหมคะ มันลงไปมันไม่ได้ใส่ชูชีพนะผมไม่รู้เจ้าหน้าที่ให้ใส่ ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ ค่ะ คุณวิมลวรรณครับ ค่ะเชิญเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเท่าที่เห็นภาพจากจอตอนนี้
คุณผู้ชมทางบ้านนะคะรวมไปถึงทีมข่าวไทยรัฐทีวีเห็นผ่านจอเหมือนเหมือนกัน
ก็คือคุณปอนะคะคุณปอนั้นลงไปในพื้นที่
ลงไปในเรือเพื่อที่จะมีการจำลองเหตุการณ์เนี่ย
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาจำลองอยู่สักประมาณยี่สิบนาที
ตอนนี้กำลังที่จะเตรียมขึ้นมาจากเรือแล้วนะคะ
หลังจากที่ลงไปจำลองเหตุการณ์ค่ะ
นายตะนุพัฒน์เริศทวีวิทย์นะคะหรือว่าไฮโซปอ
ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ในวันที่คุณแตงโมตกลงไปในเรือ
วันนี้จำลองเหตุการณ์นั้นก็จะมีการจำลองตามคำให้การของไฮโซปอ
ที่มีการให้การไว้ก่อนหน้านี้นะคะว่า
มีการขับเรือไปทางทิศใดของแม่น้ำเจ้าพระยาบ้างนะคะ
ซึ่งตอนนี้ขึ้นมาที่บริเวณโป๊ะเรือแล้วนะคะ
ก็อยู่ระหว่างการที่จะนำขึ้นมา บนฝั่งนะคะ
เพราะว่ามีรายงานนะคะว่าคนต่อไปที่จะมาจำลองเหตุการณ์ก็คือ
นายนิทัศน์กิรติสุทธิสาธรณ์หรือว่าจ๊อปนะคะ
ซึ่งตอนนี้รอคิวต่อไปที่จะลงมาทำการจำลองเหตุการณ์ที่
ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งนะคะ
จากการติดตามของทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็จะเห็นว่า
วันนี้คุณปอเนี่ยถูกจำลองเหตุการณ์นะคะ ถูกจำลอง
เหตุการณ์ให้ ถูกจำลองเหตุการณ์นะคะให้ให้จำลองเนี่ยตามที่ได้ให้การไว้กับ ตำรวจนะคะ
ว่าในวันดังกล่าวเนี่ยขับเรือจากสะพานพระราม
เจ็ดมาจนถึงท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งอย่างไรบ้างนะคะ
แล้วก็มีการบนหาในพื้นที่ของแม่น้ำเจ้าพระยามีจังหวะหนึ่งค่ะ
ที่ มีจังหวะหนึ่งนะคะที่ ส่วนตอนนี้ค่ะก็คือคุณจ๊อปนะคะ
กำลังจะลงไปที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งนะคะ
เพื่อที่จะเตรียมในการจำลองเหตุการณ์ในส่วนของตัวเอง
นั่นก็เป็นเพราะว่าตัวของคุณจ๊อปเองเนี่ยบอกว่าอยู่บริเวณด้านหลังด้านท้ายเรือ
คล้ายกับคุณแซนเลยแต่อยู่คนละจุดกัน
เพราะฉะนั้นการจำลองเหตุการณ์ในวันนี้นะคะก็จะบอกถึงทิศทาง
ในขณะที่อยู่ในเรือนะคะของพยานแต่ละคน
นี่ก็เป็นคนที่สามแล้วนะคะที่ลงมาจำลองเหตุการณ์
คนแรกก็จะเป็นนางสาวอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์หรือว่าคุณกติกลงไปก่อน
แล้วก็ไม่ได้ตอบคำถามใดของสื่อเลย
ทั้งที่สื่อเนี่ยพยายามจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของการ ขอขมาคุณแม่
แล้วคุณแม่เนี่ยก็ยังไม่ยอมให้อภัยซึ่งคุณกระติกก็ไม่ได้ตอบคำถามของสื่อ
เมื่อถามว่าเตรียมตัวอย่างไรบ้างที่จะต้องมาลงแม่ลงเรือ ไปที่แม่น้ำเจ้าพญาแล้วก็จำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คุณกติกก็ไม่ได้ตอบคำถามใดของสื่อเช่นเดียวกันนะคะ
ตอนนี้เป็นคุณนิทัศน์นะคะหรือว่าจ๊อปคนนี้จะอยู่ที่ท้ายเรือในช่วงที่เกิดเหตุ
โดยเป็นคนที่สองที่ตะโกนบอกคนขับเรือ ว่าคุณแตงโมเนี่ยตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
ตอนนี้คุณปอขึ้นมาจากการจำลองเหตุการณ์แล้วนะคะ
ดูว่าจะมีการพูดคุยแบบใดกับสื่อหรือไม่มีตำรวจสองนายนะคะ

ปอคะมั่นใจ
โทษนะครับ

ดูเหมือนว่าคุณปอจะรูดซิปปากเช่นเดียวกับคุณกระติกนะคะ

ยกมือขอโทษคุณแม่ตลอด กังวลใจอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ

เมื่อสักครู่นี้ผู้สื่อข่าวสอบถามว่ากังวลใจหรือไม่นะคะหลังจากที่
ได้ลงไปจำลองเหตุการณ์แล้วซึ่งคุณปอก็พูดมาสั้นว่ายังกังวลใจอยู่
นะคะแล้วก็ ผู้สื่อข่าวเนี่ยพยายามสอบถามถึง เรื่องของการบวชนะคะ
คุณปอก็ไม่ได้ตอบคำถามนี้แต่อย่างใดนะคะ

นี่ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรก
เป็นครั้งแรกเลยนะคะหลังจากที่ เกิดเหตุ

วันนี้ตำรวจตั้งใจจะทำให้ครบทั้งสี่คนนะคะ
เพื่อที่จะนำไปประกอบสำนวนให้เกิดความมีความชัดเจนเกิดขึ้นค่ะ

ใช่ค่ะคุณโรเบิร์ตตอนนี้ยังไม่เห็นแต่ว่าคาดการณ์ว่าน่าจะทำให้แล้วเสร็จทั้งหมดนะคะ
ติดตามสถานการณ์อยู่ที่สพเมืองนนทบุรี
ก็เห็นว่าคุณโรเบิร์ตเนี่ยเข้าไปคุยกับคุณแม่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้นะคะ
ซึ่งท่าทีในการพูดคุยเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ
คุณแม่รับไหว้คุณโรเบิร์ตมีการพูดคุย
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟัง
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่มีเหตุผลอะไรเลย
ที่คุณโรเบิร์ตจะไม่มาร่วมในการจำลองเหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะ
คุณผู้ชมถามมาค่ะคุณภาคภูมิคุณวิมนต์วัน
คือคุณโรเบิร์ตคือคนที่บอกว่าความดันขึ้นไม่สบาย
แล้วก็ไม่ได้ไปออกรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัยใช่ไหมคะ
แล้วเขาตอนนี้เขาสบายดีแล้วใช่ไหมคะ
ให้เหตุผลว่าที่ไม่ได้ไปออกรายการ
เพราะว่าไปตรวจแล้วมีความเครียด
ค่ะ ก็เลยไม่ได้มีการไปร่วมรายการด้วย
ซึ่งวันนี้ท่าทางของเขาก็ดูเครียดนะคะ
แต่ก็สามารถที่จะมาร่วม ในการจำลองเหตุการณ์ได้ค่ะ
คุณวิมลวันตอนที่อยู่ที่สพเมืองนนทบุรีเนี่ย
หลังจากที่เขามีการขอเข้ามากัน
แล้วก็คุณแม่คุณแตงโมยังไม่ให้อภัยคุณกติก
แล้วแล้วหลังจากที่อาจถลงแถลงอะไรเสร็จเนี่ย
คุณกติกกับคุณแม่คุณตังโมเขาได้เจอกัน

หลังจากแถลงข่าวต่างคนต่างไม่ได้เข้าไปในห้องเดียวกันนะคะ
เพราะว่าจากการสังเกตการณ์ของทีมข่าว
ก็คือพอหลังจากมีการแถลงข่าวขอขมาแล้วเสร็จนะคะ
คุณแม่ก็คือคุณพนิดาเนี่ยก็เดินไปเลี้ยวซ้าย
เข้าไปที่ห้องของพนักงานสอบสวน
จากนั้นเนี่ยคุณโรเบิร์ตก็เดินตามเข้าไป
ซึ่งมีคุณดายศเป็นพี่ชายของคุณแตงโมก็อยู่ในห้องด้วย

เราไม่ได้เห็นว่าคุณกติกอยู่ในห้องนั้นด้วย
แต่ก็ไม่แน่นะคะอาจจะไปพูดคุยกันห้องอื่นหรือเปล่า

แต่ภายในห้องนั้นไม่มีคุณกระติกแน่นอนค่ะ
แต่คุณวิมวลวันก็ไม่ได้ไปสักถามพูดคุยกับคุณกระติกเพิ่มเติมใช่ไหมคะ
หลังจากแถลงข่าวคุณกติกถูกนำตัวไป
หรือว่าคุณกระติกแยกตัวไปอยู่ต่างหาก
จนกระทั่งถูกคุมตัวมาที่
ถูกเชิญตัวมาที่ท่าน้ำนนนะคะเพื่อที่จะจำลองเหตุการณ์

แต่ว่าตัวคุณกติกเองเนี่ยไม่ได้มีการตอบคำถามเลยเกี่ยวกับเรื่องของคุณแม่

และท่าทางของคุณแม่เนี่ยดูเหมือนจะไม่ให้อภัยคุณกระติกหรือไม่นะคะ
แต่ก็ไม่ได้มีการตอบคำถามใดของสื่อเช่นเดียวกันค่ะ

พอจำลองเหตุการณ์เสร็จคุณกติกก็ขึ้นรถไปเลย
แต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของเธอนะเป็นสิทธิ์ของเธอ
ถ้ามีความคืบหน้าตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณวิมลวันรายงานเข้ามาเพิ่มเติมแล้วกันนะ

ก็คือเรื่องของการจำลองเหตุการณ์นะคะ
เมื่อวานนี้เป็นคุณแซนวันนี้ก็เริ่มจากคุณกระติก

แล้วก็เหลือคุณโรเบิร์ตอีกหนึ่งคนก็จะครบถ้วนนะคะ

จำลองเหตุการณ์แล้วแต่ละคนเนี่ยให้การสอดคล้องต้องกันหรือไม่อย่างไร